ล่าสุดมีลายเด็ดปล่อยออกมาค่ะโดย พี อาร์ ของเขาเนี่ยแหละนะคะ
นะคะว่าพี่พศครับอย่าฟ้องผมเลย
ซึ่งวันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐจะเจอนิกพร้อมกับทนายตั้มสิทธา
เดี๋ยวติดตามกันต่อนะคะว่าเรื่องจริงจะเป็นอย่างไร
จะฟ้องหรือไม่ฟ้องเนี่ยต้องรอดูนะ
แต่ที่แน่เนี่ยรู้สึกว่าเรื่องราวมันชักจะไปกันใหญ่แล้ว
ทางด้านพี่พศอานนท์เองเขาก็ออกมาโพสต์นะว่า
คิดว่าขอโทษแค่คำเดียวมันจะหายเหรอ
ออกมาสร้างเรื่องราววุ่นวายขนาดนี้เนี่ย
ก็ต้องรอดูว่าทั้งคู่จะสามารถเคลียร์กันได้ไหม
แต่ทางทนายเองเขาบอกว่าน่าจะไกล่เกลี่ยกันได้แหละ

สำหรับใครที่มองว่าเขารังแก่เด็ก
พี่พศบอกว่าอายุยี่สิบหกแล้วเด็กตรงไหนฉันถามเธอสิ
ก่อนหน้านี้ก็ป้อนงานตลอดเห็นว่าอย่างนี้
เคยเป็นลูกรักกันเนอะก็พูดยากนิดนึงค่ะ